เรื่องผัวเมียค่ะ ทะเลาะกันทีไรเนี่ย ครับ
คือผัวชอบเอาปืนมาขู่เมีย
แล้วจะเป็นแบบนี้รอบนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ผัวดื่มผัวดื่มแล้วก็ถือปืนมา
พอมาขู่เมียเสร็จปั๊บมันมีจังหวะแย่งปืน
แย่งกันไปแย่งกันมาโป้ง
โป้งเดียวจอดเลยค่ะและคนที่จอดคือสามีนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลสตออำเภอเขา

แล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยเจอศพของสามี
คือนายรุ่งจรัสสัจวาธีอายุห้าสิบเก้าปี

แล้วสภาพเนี่ยก็คือนุ่งผ้าขาวม้าไม่ได้ใส่เสื้อ ดูตรงชายโครงนะ เจอแผลโดนยิงด้วยอาวุธปืนแล้วเลือดไหลออกมาเลอะเต็มโซฟาเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ถามว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงเนี่ยก็คือฝั่งเมียนางสาวทองอ่อนชูจิตอายุห้าสิบสองปีค่ะ
ไม่ได้ไปไหนนะรอมอบตัวกับตำรวจอยู่แล้วก็มีปืนขนาดจุดสามสองอยู่ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวของเมียเนี่ยไปสอบ ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าจริง ๆ ทั้งสองคนเนี่ยทำสวนทุเรียนนะ แล้วผัวเนี่ยติดเหล้า
เวลาดื่มทีไรนะมาทะเลาะกับเมียประจำเลยทะเลาะกันทีไรเนี่ยก็ชอบหยิบปืนมามาขู่เมียทีนี้ก่อนเกิดเหตุก็มาทะเลาะกันอีกค่ะ
ผัวเอาปืนมาขู่ปั๊บอ้าวเมียเห็นมีปืนใช่ไหมก็พยายามจะยื้อแย่งปืนกันจนทำให้ปืนเนี่ยมันลั่นออกมาแล้วผัวก็เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝั่งเมียนะคะเดี๋ยวจะต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะดำเนินคดีส่วนศพของผัวที่เสียชีวิตเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างไปที่โรงพยาบาลเขาสมิงแล้วเดี๋ยวจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยค่ะ ครับ